ดูพิธีการสุดแปลกกันบ้างดีกว่า การขึ้นศาล ยังไง เฮ้ยก็ โดนโดนฟ้องไงเวลาเราโดนฟ้องร้องมีคดีความเราก็ต้องไป ขึ้นศาล มันมันแปลก ยังไง
ก็แล้วแต่จะเป็นสารอาญาหรือสารแพ่ง

พระภูมิอย่างนี้เหรอคะสารตายายอ๋อขึ้นสารก็คือเอาสารไปตั้งไปวาง
แปลกครับยังไงอะที่จะให้ดูเนี่ยแปลกจริงเพราะนี่คือการขึ้นศาลของจริง
โอ้เถียงผมสิว่าเนี่ยไม่ใช่การขึ้นศาล

เออแต่เรื่องของเรื่องดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณกันด้วย

นี่เป็นพิธีการหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อของคนในพื้นที่ด้วยนะ
ซึ่งแต่ละพื้นที่ความเชื่อของเขาในการขึ้นศาลเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ขึ้นไปแล้วก็ต้องไปเต้นขยมอันนี้ด้วยนะ
คือเรื่องของเรื่องเป็นการขึ้นสารแบบพิธีการของเขมร

ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาไปดู
เพราะว่าพิธีการแบบนี้มันค่อนข้างจะแปลกเหมือนกัน
เป็นเขมรสุรินเขาว่าอย่างนั้นนะครับ

คือเป็นการอัญเชิญอันเชิญพ่อย่าแม่ย่าศาลเนี่ยนะฮะ

นี่เป็นการขึ้นสารแบบจริงจังมากเลยนะ
จากการสังเกตเราจะเห็นคนที่เป็นร่างทรงเนี่ย
ทำการเชิญพ่อย่าแม่ย่าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์

โดยใช้ตัวเองเนี่ยเหมือนเป็นร่างทรงไง

พอปู่ย่าแม่ย่าเข้ามาสิงในตัวเขา
เขาก็ขึ้นไปที่ศาลก็คือเหมือนเข้ามาอยู่ในศาลแห่งนี้

ใครที่เป็นคนในพื้นที่หรือว่าเคยเข้าร่วมพิธีการแบบนี้

เรื่องราวที่เราเล่าแบบนี้มันถูกต้อง
มันใช่อย่างที่เราเล่าออกไปจริงหรือเปล่า
เพราะเรื่องราวของความเชื่อแล้วก็พิธีการในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
มันจะมีบางอย่างที่มันแบบว่าไม่เหมือนกัน

หรือว่าเขาเรียกกันง่ายว่าขึ้นศาลนั่นเอง

ดิฉันตกใจขึ้นศาลอะไรโดนแจ้งความคดี

ยัง ยังไม่มามั้งหมายอะ